พาขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ตลาดเช้านะคะกาดก้อมกาดคือตลาดใช่ไหมครับ
คนก็จับจ่ายซื้อของอยู่จู่ๆรถเก๋งสีขาว มาจากไหนไม่ทราบค่ะ ค่ะ
พุ่งมาชนในตลาดโอ้โหกลายเป็นว่าชนวินาทสันตโรค่ะ
โอ้โหไปยังไงมายังไงล่ะปุ้ยเอ้ย
นี่บวกไม่เบรกเลยนะ ไม่ได้เบรกเลยจริงๆดูนะกวาดไปแบบนั้นอะวินาศสันตโรใช้คำนี้ถูกได้ไหม

โอ้เนี่ยค่ะ แล้วตลาดเช้าอะตลาดประตูก้อม ที่ตำบลหายาตัวเมืองเชียงใหม่นะเจ็ดโมงเช้า
คุณดูสิฮะคนไปจับจ่ายซื้อของไปไงมาไงอย่างที่คุณก๊อฟถามไปนะครับ
เอาล่ะสรุปก่อนสรุปก่อนเหตุการณ์เนี้ยอะไรเสียหายบ้างรถเก๋งสองคันก็คือรถขาวคันต้นเหตุเห็นไหม
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ห้าคันอะไรอีกเสียหายเตากล้วยปิ้งของ แม่ค้า นั่นนะคะป้ายจราจรระเนระนาดเลย อืม ค่ะ
เห็นไหมคะ แล้วคนคุณเป็นยังไงกันบ้างอะ

จริงเหรอ ทานกันหมดเหรอ โอ้ยแล้วบางคนนะจะบอกว่าปกติแล้วนะ
คือต้องมายืนซื้อกล้วยปิ้งตรงนี้เวลานี้
แต่วันนั้นนะจู่เปลี่ยนใจเข้าไปซื้อของในตลาดก่อน
รอดตายราวกับปฏิหารเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าปกติโอ้ตายแล้วนี่นี่แต้มบุญดีมาก
ชาวบ้านบอกว่าปกติแล้วตรงนั้นจุดที่เก๋งขาวพุ่งชน
ตรงนั้นคือร้านขายโรตีกับร้านขายไก่ย่าง
แต่วันนั้นสองร้านหยุดพอดี
ถ้าเกิดว่าสองร้านนั้นมานะโอ้โหเต็มเลยเนี่ย

ทีนี้เราไปถามแม่ค้าขายกล้วยปิ้ง
ที่เตากล้วยปิ้งของเขาถูกชนเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าคุณกันทาแก้ววันตาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นกำลังยืนปิ้งกล้วยอยู่ดีได้ยินเสียงดังโครม
ก็เลยกระโดดหลบเข้าไปหน้าร้านขายข้าวสาร
เสร็จหนึ่งส่วนเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละ
รถเก๋งขาวจู่กวาดเตากล้วยปิ้ง
ล้มระเนระนาดเลย นะคะอืม
อะ พอชนเสร็จปุ๊บต้องจอดแล้วแหละ
คือคือมันหยุดด้วยด้วยตัวมันเองเลยนะคะ

ผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากรถเก๋งคันสีขาวค่ะ
เธอเป็นวัยรุ่นนะคะเป็นหญิงสาวชาวไทยใหญ่
พอชนเสร็จปุ๊บลงมายืนร้องไห้ที่จุดเกิดเหตุ
คุณอยากรู้ไหมว่าสาเหตุเกิดจาก อะไร เอาอยากรู้เพราะว่าอย่างเงี้ยคือมันสามารถเดาได้หลายอย่างนะหนึ่งอะบางคนเขาบอกว่าอาจ
จะเผลออาจจะไม่รู้หรือหลับในไหมหรือเอ๊ะไปมีดื่มสุราอะไรมาหรือเปล่าหลายอย่าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องดูกล้องวงจรปิดด้วย
อ้างบอกว่าก่อนที่จะกลายมาเป็นอุบัติเหตุเนี่ย

เร่งโอ้โหเหยียบคันเร่งก็พุ่งสิคะรออะไร

พออ่านมาถึงภารกราฟนี้หัวจะปวด

คือเจ้าของรถเก๋งคันเหลืองเนี่ยค่ะ

ที่ขับรถเก๋งคันต้นเหตุเนี่ย

แถมรถที่ขับมา

ไม่มีประกันไม่มีเงินชดใช้ใดทั้งสิ้น
แต่เธอยังพอมีแต้มบุญอยู่บ้าง

ประสงค์ออกเงินแต่ไม่ประสงค์ออกนาม

ปกติแล้วคุณผู้หญิงท่านนี้
มักจะมาซื้อกล้วยปริ้งร้านตรงนี้

ตัดสินใจเข้าไปในตลาดก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อกล้วยปิ้ง
กลายเป็นว่าก็รอดปฏิหารเหมือนกันนะคะ
เขาตัดสินใจช่วยเหลือหมดเลย

เพราะว่าทุกวันเขาจะต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ
คือใช่ในเวลานี้คือไม่งั้นเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็เลย feel เหมือนอยากทำบุญสะเดาะเคราะห์ก็คือ
ออกค่าเสียหายให้น้องคนนั้นหมดเลย
ถ้าเกิดว่าเราซ่อมเนี่ยที่คิดไว้ประเมินหมื่นห้า

ที่เหลือก็คิดว่าทำบุญทำบุญแบบช่วยๆกันไป
เพราะว่าไม่ได้มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
แล้วก็ดีที่ไม่มีคนเสียชีวิตค่ะ
ต้องบอกว่าเขาโชคดีมากนะที่มีคนช่วยเขา
ใช่ค่ะถึงบอกว่าแต้มบุญยังเหลืออยู่ไงฮะโอ้
ประกันก็ไม่มีพ่อแม่ก็เสียชีวิตตกงานด้วยนะคะ
ผู้ประสงค์ออกเงินแต่ไม่ประสงค์ออกนามเนี่ย
คือสรุปแล้วจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดเลย
สองหมื่นกว่าบาทนะคะแลกกับการไม่แจ้งความเอาผิดนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เอาล่ะ มันก็ส่วนหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยหลังพวงมาลัยคืออะไรคะ
นอกจากจะรัดเข็มขัดแล้วสติคุณต้องได้ด้วยนะ
ถูกต้องนะครับโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตเนาะ